คุณผู้ชมครับส่วนเมื่อวานนี้ สี่ สิงหาคมเป็นวันสื่อสารแห่งชาติ
แล้วก็ทางกศธชได้มีการจัดงานปีนี้
รัฐเอกชนร่วมใจก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
โดยบอกว่าประเทศไทยนั้นมีความเสี่ยงในการถูกละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล
การเงินและความมั่นคงของประเทศเช่นเดียวกับต่างชาติครับ
ภาครัฐจะเตรียมรับมือการบริหารความเสี่ยงนี้
ด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
หรือว่ากปชโดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
แล้วก็จะมีกรรมการคัดเลือกมาจากสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติสถาบันการเงิน
และล่าสุดอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมปีนี้ครับ
ประเทศไทยมีผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน
ลงทะเบียนพร้อมเพลย์มากกว่า แปด ล้านบัญชี
ทำให้ต้องมีระบบป้องกันภัยไซเบอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้งานด้วย
ท่านอาจจะตกใจมีผู้ใช้สมาร์ทโฟนอยู่ที่๑๒๐ล้านคนเหรอ

เพราะบางคนก็มี สองสาม เครื่องนะครับ
แล้วก็ผู้พัฒนายุทธศาสตร์การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
กลยุทธ์แรกให้กับสหรัฐ
มีการระบุนะครับว่าปัจจุบันทั่วโลกมีอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
ซึ่งในอีก สาม ปีจะเพิ่มเป็น สามหมื่น ล้านชิ้น
อย่างรวดเร็วหรือว่า หก เท่าตัว
ส่งผลให้เป็นเป้าโจมตีทางไซเบอร์ได้ง่าย
แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศไทย
ถือว่ามีความตื่นตัวอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีวิธีการป้องกันภัยเหล่านี้
ให้กับองค์กรแล้วก็บริษัทต่างนะครับ